ล้อมวงกินเหล้ากันครับแล้วพอเมาเนี่ยนะมันก็มีเรื่องมีราวทะเลาะกันเนี่ยค่ะ
เมื่อคืนนี้ล้อมวงกินเหล้ากันอยู่สี่คนแล้วก็ปัญหาก็คือมีแบบเหล้าหมด
ให้เงินคนไปซื้อเหล้าจะไปหาซื้อที่ไหนอะไม่มีที่ไหนเขาขาย
จะไปซื้อเหล้าด้วยเหรอ จะไปซื้อเหล้าเขาก็เดินกลับมาบอกว่าซื้อไม่ได้อะ
จะคืนเงินคนในวงเล่าบอกว่าไม่ต้องคืนหรอกเก็บเงินไปเลย
แต่คนพูดไม่ใช่เจ้าของเงินเจ้าของเงินบอกว่าเฮ้ยไม่ได้สิต้องคืน
เถียงกันเรื่องนี้ค่ะครับแต่ด้วยความเมาไงบางทีเรื่องเล็กน้อยโอ้โหของมันขึ้น
ยิงกันตายค่ะวงเล่าเลยนะคะคนตายเนี่ยอายุแค่ยี่สิบหก
คนยิงอะอายุห้าสิบสองแล้วตอนที่จับได้ยังเมาอยู่เลยยังให้การไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
สองทุ่มเมื่อวานค่ะยิงกันตายที่บ้านทุ่งสว่างหมู่หก
อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบห้านะคะใต้ถุนบ้าน
ผู้ตายนอนอยู่ตรงนั้น นายทิพกรแก้วศรีลาอายุยี่สิบหกปี
หงายอยู่มีท่อนไม้ที่ใช้นั่งแทนเก้าอี้ค่ะ
อยู่ใกล้ใกล้ตรงนั้น บนแคร่มีสำรับกับข้าววางอยู่
มีปลอกกระสุนเก้ามอมอตกอยู่บนแคร่หนึ่งปลอก
แล้วตกอยู่บนพื้นอีกสองปลอกนะคะตำรวจไปตรวจสอบนี่ค่ะ
นี่คือหลักฐานหลักฐานในการก่อเหตุครั้งนี้
ก็ต้องไปคุยกับคนที่ล้อมวงกินเหล้าอยู่ต้องไปคุยกับเจ้าของบ้านอะนะ
คนก่อเหตุคือเจ้าของบ้านหลังนี้แหละ นายนรงพลพันธ์อายุห้าสิบสองปี
นี่ค่ะคนนี้ค่ะ ตำรวจถามหาปืนเจอแต่ปลอกกระสุนตกอยู่ปืนอยู่ไหน
นายนารงบอกว่าเอาไปทิ้งน้ำแล้ว ครับ
ตำรวจบอกไม่เชื่อก็เค้นถามจนสุดท้ายยอมรับว่าเอาปืนไปซ่อนไว้ค่ะ

ผมยิงให้ตายยิงให้หมดบุกลุกบ้านผม

ต่อให้เป็นเหล้าที่คุณซื้อเก็บไว้ก่อน
คุณก็ผิดเรื่องการมั่วสุมและก่อให้เกิดการระบาด

เนี่ยเนี่ยผิดหลายข้อหาเลยอะนี่ค่ะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราลงพื้นที่
ไปนะคะเป็นบ้านไม้ยกสูงชั้นเดียว

เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ ผู้ตาย
ชวนเขาไปกินเหล้ากันที่บ้านของคนก่อเหตุ
นั่งกินเหล้ากันอยู่สี่คน เหล้าหมด ตัวเขาเป็นคนหยิบเงิน
ให้เพื่อนในวงเล่าไปซื้อเหล้าเพิ่มมาขวดนึง ครับ
แต่ตอนนี้มันหาซื้อไม่ได้ ก็เลยเอาเงินฝากผู้หญิงแถวแถวในหมู่บ้านว่าเออเอาไปคืนในวงเล่าหน่อย
แล้วเพื่อนคนนั้นน่ะก็กลับไปกลายเป็นว่าในวงเล่าเหลือสามคน
ผู้หญิงคนนั้นก็ถือเงินมาคืนในวงเล่า ตัวคนก่อเหตุบอกว่าเอาเงินไปเลยให้
เมาแล้วไงใจดีเอาเงินไปเลยให้ไม่ต้องคืน แต่เงินมันเป็นของนายนัทพล เขาก็เลยไม่พอใจ
เลยทะเลาะกัน คนก่อเหตุกับคนตายเขาก็เถียงกันว่าทำไมไม่คืนเงินให้นายนัทพล
ทำไมต้องเอาเงินให้ผู้หญิงคนนั้นไปเลย เถียงกันประเด็นนี้ค่ะ ครับ
ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นเจ้าของบ้านอะนะเขาก็เดินขึ้นบ้านไปไปบนห้องนอน
นค่ะแล้วก็เดินลงมาเอาปืนยิงใส่ผู้ตายสองนัดเลยอะ คาวงเล่าแบบนี้ค่ะผู้ตายก็ล้มไปนอนกับพื้นนะคะ ครับ
แต่ตอนนั้นผู้ตายยังพอมีแรง ลุกขึ้นมา ถามว่ายิงผมทำไม
ทีนี้แหละ โดนยิงซ้ำอีกรอบหนึ่ง ตอนแรกยังไม่ตายนะ
โดนยิงไปสองนัดแล้วก็ลุกขึ้นมาถามว่ายิงทำไมยิงผมทำไม
โดนเข้าไปอีกจนตายจริงจริงอะ สรุปแล้ว ผู้ก่อเหตุยิงออกไปสามนัดค่ะ
โดนผู้ตายอะสองนัด เข้าที่ปากนัดหนึ่งเข้าที่หน้าอกอีกนัดหนึ่ง
แล้วระหว่างเกิดเหตุนายนัทพล นั่งอยู่บนแคร่แบบงงเลย
เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลยตอนนั้นคิดอะไรไม่ออก
ซึ่งจริงแล้วเงินที่ซื้อเหล้าอะเงินของนายนัทพลนะแต่สองคนที่เถียงกันจนยิงกันตายอะไม่
ได้เป็นเจ้าของเงินไม่ได้อะไรกับเขาเลยนะ
แค่ร่วมกินเหล้ากันอยู่แล้วเถียงกันว่าทำไมไม่คืนเงินให้นัทพล
นายนัทพลนั่งมองเหตุการณ์อยู่แบบโอ้โหแทบจะหายเมาตอนนั้นเลยอะค่ะ
แล้วก็เป็นคนไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้แจ้งตำรวจนะคะ แต่ตอนนั้นก็เฮ็ดหยังบ่ถูกเลยนะครับ ไป
มันจักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ คนคนยิงแล้วเพิ่นก็ว่าตู้ตู้เขาไปบอกผู้ใหญ่ว่าแต่เพิ่นบอกผมนะ ผมก็แล่นเผาแล่นไปครับ ยิงสามนัดครับสองเทื่อเทื่อแรกยิงก่อนสองนัด ยิงสองนัดเทื่อแรกก็หมู่ผมมันก็หูเรื่องอยู่เด้ มันก็ลุกขึ้นมา มันก็มาว่าอยู่
พ่อคือยิงผมว่าท่าน โอ้โห โชคดีไม่โดนไปด้วย ใช่ไง ก็คนเมาอะ อะไรนิดอะไรหน่อยบางทีแบบโอ้โห
กลายเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ค่ะยิงกันตายเลยเนี่ย
นายสุริยาคำด้นอายุสี่สิบหกปีค่ะเป็นเพื่อนของคนก่อเหตุนะคะ

ตัวผู้ก่อเหตุก็อยู่บ้านคนเดียว แยกทางกับภรรยานานแล้ว
ตัวผู้ก่อเหตุก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปแต่ชอบกินเหล้ามาก

นิสัยส่วนตัวก็คือถ้าไม่กินเหล้าเนี่ยนะอารมณ์ดีเฮฮาสนุกสนาน
เล่าเข้าปากปุ๊บเปลี่ยนไปเป็นคนละคนกลายเป็นคนก้าวร้าว
ใครพูดจาอะไรแบบขัดหูนิดขัดหูหน่อยโอ้โหไปทำร้ายเขานะคะ
ที่สำคัญเวลาเมาชอบเอาปืนมาเล่น
เวลากินเหล้าคนจะไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้หรอก
เพราะแต่ละครั้งเนี่ยนะตัวคนก่อเหตุเนี่ย
พอดื่มเหล้าทีไรเพื่อนบ้านคนแถวนั้นคือหนีอะไม่
ไม่ร่วมวงด้วยดีกว่าเพราะกลัวจะแบบเกิดเหตุร้ายแบบเนี้ย ถ้าไม่ได้กินเหล้าไม่อะไรก็ ปกติดีนะถ้ากินเหล้าเข้าไปก็เปลี่ยนเลยล่ะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตญาติได้นำมาประกอบพิธีทางศาสนา

อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสเกต
ทีมข่าวก็ได้คุยกับอาของผู้เสียชีวิตนะคะ
นายสังวานแก้วศรีลาอายุสี่สิบเจ็ดปี
อาของผู้เสียชีวิตบอกว่าหลานชายอยู่กับตายาย
เพราะว่าพ่อแม่เสียชีวิตตั้งแต่เขายังเล็ก
หลานชายเองไม่มีครอบครัว
คนก่อเหตุเนี่ยนะจริงแล้วสนิทกับหลานชายมาก
ถึงขั้นเรียกว่าพ่อเลยนะคะ
เพราะว่าคนก่อเหตุเป็นเพื่อนสนิทกับพ่อของผู้ตาย
เขาเรียกพ่อเขาสนิทกันถึงขั้นนั้นน่ะ

หลานชายเนี่ยปกติแล้วก็ทำงานอยู่ที่นครสวรรค์
ประสบอุบัติเหตุก็เลยกลับมาหางานทำที่บ้าน
หวังว่ากลับมาจะได้ดูแลตายายด้วย
แต่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมยังไม่ทันได้ดูแลตายายเลยนะคะ

ของผู้เสียชีวิตบอกว่าหลานชายก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปแหละ
ก็ดื่มบ้างอะไรบ้างเที่ยวเล่นกับเพื่อนบ้าง
ดื่มเหล้าที่บ้านผู้ก่อเหตุก็เคยไปนานไปที

ทางครอบครัวบอกว่าด้วยความที่ครอบครัวก็ยากจน
อยากจะให้ผู้ก่อเหตุรับผิดชอบด้วย
พี่น้องก็ยิ่งมาไม่ค่อยได้ คือดีไปอยู่กรุงเทพก็มาไม่ได้ก็อยากให้คนที่ก่อเหตุมารับผิดชอบช่วยเลย พันตำรวจเอกชยากรเทสะบำรุงผู้กำกับ
สพอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษบอกว่า

เขาก็รับสารภาพว่าเป็นคนยิงเองแหละ
สาเหตุก็คือ เขาอ้างว่าเขาถูกผู้ตายข่มขู่

แล้วปืนที่ใช้ยิงก็เป็นปืนของเขา
ก็แจ้งสองข้อหานักนะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ยิงปืนในที่สาธารณะแล้วก็นำตัวไปฝักขัง
สารจังหวัดศรีสะเกดเรียบร้อยแล้วนะคะ

ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินอะไรอย่างนี้

หรือว่าเอาแค่พอสมควรอย่างนี้ใช่ไหม